คุณผู้ชมมาช่วยดูหน่อยดีกว่านะคะว่าสภาพรถคันนี้เนี่ยมันฝีมือเจ้าสุนัขจริงหรือเปล่าทำไมมันพังยับเยินขนาดนี้
เจ้าของรถนี่นะคะถึงกับร้องจากเลยนะคะแล้วก็แบบโอ้โหเห็นแล้วเครียดค่ะ
สภาพรถเนี่ยคุณผู้ชม คือตอนที่ยังไม่ได้ดูตอนเช้า
เขาเปิดกล้องวงจรปิดดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับรถเขากันแน่
สุดท้ายเจอภาพเนี้ย เนี่ยผู้ก่อการร้ายที่แท้จริงมากันหกตัวคุณผู้ชม
สุนัขหกตัวนะไปล้อมรถคันนี้ค่ะ
กุยตะกายรถเก่งคันนี้เพราะว่ามันจะเผด็จศึกเจ้าเหมียวที่แอบหนีตายอยู่ใต้ท้องรถคันนี้
มันก็ทำทุกวิถีทางล่ะคุณ อืม
ท้ายที่สุดนะรถคันนี้พังอะคุณผู้ชม พังขนาดว่ากันชนหลุดลงมาเลยนะคะ ครับ
ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปยังผู้ที่โพสต์ภาพนี้นะคะก็คือคุณนิชาพานิธิวนิชกิจเป็นเจ้าของรถ
เล่าให้ฟังว่าช่วงประมาณห้าทุ่มคืนวันที่หกมกราคมที่ผ่านมาเธอก็จอดรถไว้ที่หน้าร้านแสงทอง
ในตลาดสัตหีบข้างข้างวัดหลวงปู่อีจังหวัดชนบุรีซึ่งจุดนั้นก็ใกล้ใกล้บ้านนั่นแหละ
แล้วที่สำคัญคือจอดประจำครับไม่เคยมีเหตุการณ์อะไรขมงขโมยก็ไม่มี
ไม่มีใครมาทำอะไรค่ะแต่พอรุ่งเช้าพบว่ารถพังค่ะพังทั้งคันพังยับเยิน
มีท่อนรอยขูดขีดแล้วก็กันชนนี่หลุดออกมาทั้งชิ้นเลยนะคุณผู้ชม
สภาพแบบนี้เธอบอกว่าโอ้โหรับไม่ไหวรับไม่ได้เลยนะคะเธอก็เครียด
แล้วก็ตอนนี้ยังไม่ได้นอนพักผ่อนเลยเพราะว่ากังวลนะคะว่า
สภาพรถแบบนี้พังขนาดนี้ค่ะจะจ่ายยังไงเอาจริงจริงนะ
ถ้าไม่เห็นกล้องวงจรปิดว่าเป็นฝีมือของเจ้าสุนัขนะ
ดิฉันคิดว่ารถชนมาไหม เออมันยับเยินจริง
โดนชนมาใช่ไหมคะตื่นมาเห็นแบบนี้ตกใจนะค่ะ
ที่สำคัญคือเพราะอะไรรถไม่ได้ทำประกันเอาไว้
ใครจะจ่ายนะคะแล้วตัวเธอเองเนี่ยนะ
ก็ไม่ได้ซื้อประกันเพราะว่าขับใกล้ใกล้บ้านไม่ได้คิดว่าจะใช้งานหนักหนาอะไรนะคะ
ซื้อมาสามปีผ่อนก็ผ่อนยังไม่หมดที่สำคัญเจ้าของสุนัขไม่รู้เป็นใคร
จะหาใครมารับผิดชอบกับเรื่องนี้นะคะก็เอาเป็นว่า
ใครที่เป็นเจ้าของสุนัขถ้ารู้ก็อย่างน้อยก็แสดงความเห็นอกเห็นใจ
แสดงความรับผิดชอบหน่อยเพราะเธอไม่รู้จะหันหน้าหาใครจริง
คือไอ้ข่าวนี้พอไทยรัฐออนไลน์เอาไปโพสต์เอาไปไว้ในแฟนเพจของไทยรัฐออนไลน์เนี่ย
มีคอมเมนต์เยอะผมเห็นเนี่ยนะครับหลายคนมีประสบการณ์เรื่องนี้
สุนัขเนี่ยเข้าไปกัดรถคือบางทีบางคนคิดว่าเฮ้ยสุนัขมันมีแรงพอเหรอ
ปากมันแข็งแกร่งพอที่จะกัดรถมันพังขนาดนี้ได้หรือเปล่า
บางคนเคยเจอนะครับไม่ธรรมดานะ
ใช่เขาบอกยางแตกก็มีบางคนเขาบอกว่าหมาไทยนี่ไม่แพ้ชาติใดในโลก

ครับเดี๋ยวต้องติดตามกันต่อว่าเป็นยังไงนะครับ